ที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาฏไปทำอะไรขอพรกับไอ้
ฉุน ที่นี่นะก็เป็นอีกที่หนึ่งยอดฮิตยอดนิยม
ยิ่งช่วงโค้งสุดท้ายโค้งหักศอกเลยล่ะ
หรือเป็นทางตรง ใจเย็นนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
เออคือเห็นไหมว่าที่นี่ผู้คนหลั่งไหลไปขอพรจากไอ้ส้มฉุน
กันเยอะเลย เขาบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คไปแล้วครับ
นั่นน่ะสิคะเนี่ยก็มาจุดทูปกราบไหว้และสิ่งสำคัญเขาจะไปกระซิบ
กระซิบที่ข้างหูไอ้ส้มฉุนขอพรขอโชคขอลาบกันไปนะคะ
ซึ่งที่นี่ก็คือวัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ใครไม่เคยไปคุณจำชื่อเอาไว้แล้วมีโอกาสแวะไปดู
อย่างน้อยก็ไปเห็นกับตาว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
ชาวบ้านมากระซิบข้างหูแบบเนี้ยนะคะบางคนเนี่ย
ก็นำของโปรดของไอ้ส้มฉุนอย่างเช่นน้ำแดงขนมขบเคี้ยว
ของเล่นเสื้อผ้าสีแดงรวมถึงของเล่นมากมายเนี่ย
มาถวายมามอบให้กับไอ้ส้มฉุนก่อนเลย

เป็นการสัญญิงสัญญาว่าอันนี้เป็นเหมือนกับน้ำจิ้ม

ไว้ถ้าหากว่าได้โชคได้ลาบตามที่ขอไปเดี๋ยวจะเอามาถวายอีกมากมาย
เนี่ยค่ะจนคนที่อยู่ในวัดเนี่ยต้องเก็บออกไปมากมายนะคะ
สุดท้ายค่ะก่อนจะจากลากัน
นี่เขาต้องทำการจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วทูปเสี่ยงทายที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นที่เราเคยเห็น
คือมันจะเป็นลักษณะคล้ายกับใบเสมาสีแดง
แต่พอจุดแล้วมันก็เป็นสีเทาแล้วก็มีอะไรปรากฏขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน

ผุดมาเยอะเลย นึกว่าดงดอกเห็ด เหมือนเห็ดผุดขึ้นมาเหมือนกัน มันเยอะไป
คุณชิสา ก็จำเอาอันไหนของเราก็ดูอันนั้น

เพราะว่ามีหลายคนมาปักปักเยอะไปหมด

เยอะจริงอะเนี่ยแต่ก็แปลกเพราะทูปเขาเป็นสีแดง